รวมไปถึงคุณแซนวิชประพาดา

ไปทำความรู้จักกับเธอพร้อมกันค่ะ
สำหรับสาวแซนวิชประพาดาเนี่ยจริงแล้วเธอเป็น
อดีตนางเอกอดีตนักแสดงจากวิกหมอชิดนะคะเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อน
แซนวิชประพาดาโชติกวนิษฐ์นะคะสาวสวยตาคมอายุ ยี่สิบหก ปี
บ้านเกิดของเธออยู่ที่จังหวัดชุมพรค่ะ

ต่อมาเริ่มมีผลงานในวงการจากการแสดงละครพื้นบ้าน
เรื่องแก้วหน้าม้าวิกหมอชิดนั่นเองค่ะ
และละครเรื่องนักบุญทรงกรดนะคะ
และหลังจากที่ตกเป็นข่าวว่ากำลังคบหาดูใจกับคุณเสกโลโซเมื่อปลายปีก่อน
ผลงานในจอก็เริ่มจะซาลงไป
กระทั่งล่าสุดค่ะมีการเปิดตัวทายาทน้องลียอง
เด็กชายพัฒนศักดิ์สุขพิมายวัยสามเดือน

เธอได้มีการโพสต์ภาพลูกชายขณะนอนหลับตาพริ้ม
น่ารักน่าชังสุดเลยนะคะสำหรับน้องลียองค่ะ
พร้อมกับข้อความถ่ายทอดจากหัวใจของผู้เป็นแม่
ว่าไม่ว่าเวลานี้หรืออนาคตข้างหน้าเธอจะเจออะไร
แม่คนนี้จะอยู่เคียงข้างปกป้องลูกเอง
รู้ไว้ว่าลูกคือสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตของแม่นะคะ
นี่ก็เป็นการโพสต์จากแซนวิชประพาดานะคะคือความเคลื่อนไหวล่าสุด
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเป็นการโพสต์ให้กำลังใจตัวเองหรืออย่างไรนะคะ
อันนี้เดี๋ยวก็ต้องรอดูฝั่งของแซนวิชออกมาชี้แจงหรือเปล่า

ฉันว่าน่าจะไม่พูดอะไรกันแล้วนะ
น่าจะตอบผ่านสื่อออกมาได้ค่อนข้างชัดเจนแล้วก็ครอบคลุมมากพอสมควรแล้วนะคะ
สำหรับเรื่องนี้แหมก็เป็นประเด็นที่หลายคนจับตามองมากเลยช่วงนี้นะ
แล้วก็เนี่ยคุณการก็เพิ่งออกมาแถลงชี้แจงกันไปนะคะ
ส่วนคุณเสกจะมาขอโทษคุณการหรือเปล่ายังไง

ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปเรื่องนี้น่าจะมีภาคสอง

ที่คุณการให้สัมภาษณ์บอกว่าจะมารับคุณการและลูกไปอยู่ที่บ้าน
นักข่าวก็ถามต่อว่าแล้วถ้าไปอยู่ที่บ้านเนี่ยอยู่พร้อมกันคุณ

คุณการบอกไม่ใช่เพราะว่าคุณแซนวิชเนี่ยแยกกันอยู่กับคุณเสก
ก็เลยกลายเป็นประเด็นที่หลายคนแบบเอ๊ะหรือว่าตอนนี้คุณเสกโสดเหรออยู่คนเดียวเหรอหรือยังไง
คุณเสกถึงเวลาเคลียร์แล้ว ก็เดี๋ยวคงออกมาเคลียร์แหละดิฉันว่านะคะเดี๋ยวคุณ